การไฟฟ้านครหลวงก็เลยจัดทำโครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้า
ให้กับโรงเรียนต่างๆ ทั่วพื้นที่ที่เขาจำหน่ายไฟกันอยู่ครับ

นักเรียนชั้นอนุบาลสองทับหนึ่งโรงเรียนปลูกจิตถนนพระรามสี่
มีไฟฟ้าใช้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยขณะเรียนหนังสือ
เพราะพนักงานการไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน ได้ดำเนินการปรับปรุงระบบไฟฟ้า
ด้วยการปรับแผงสวิตช์และปลั๊กไฟตามห้องเรียนต่างๆ
โรงเรียนปลูกจิตเป็นหนึ่งในหกสิบโรงเรียนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
นนทบุรี และสมุทรปราการ ที่เข้าร่วมโครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้า
ให้แก่โรงเรียนระดับปฐมศึกษาของกฟน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
เนื่องในโอกาสมหามงคลที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ทรงพระเจริญพระชนมายุห้ารอบหกสิบพรรษา
เราจัดโครงการนี้เนื่องจากว่าปีนี้เป็นปี ที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเนี่ย
ท่านเจริญพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษานะฮะ ซึ่งการไฟฟ้านครหลวงก็คิดว่าจะจัดโครงการดีๆ ขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติท่านนะ
ก็ได้พิจารณาว่าเราควรจะทำอะไรที่เกี่ยวกับไฟฟ้าแล้วก็ให้ความปลอดภัยกับเด็กๆเยาวชน
ตรงนี้นักเรียนของเราได้รับความปลอดภัยมากโดยเฉพาะทางการไฟฟ้านครหลวง
เห็นความสำคัญว่าน้องอนุบาลเนี่ยเป็นเด็กที่สุ่มเสี่ยงนะคะ
บางทีเล่นอะไรเนี่ยอาจจะสนบ้างอะไรบ้างก็อาจจะทำให้ไม่ได้รับความปลอดภัย
จึงได้รับการให้เราเนี่ยได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการกับกฟนในครั้งนี้ค่ะ
การปรับปรุงระบบไฟฟ้าแก่โรงเรียนระดับประถมศึกษาใช้งบประมาณรวม ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท
กฟนคาดว่าจะดำเนินการปรับปรุงให้แล้วเสร็จทั้ง หกสิบ โรงเรียน
ภายในวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน